ชัยชนะในนัดนี้นะครับไปดูนี่เลยบรรยากาศที่บ้านทองหยอดครับ
วันนี้ได้รวมพลกันเชียร์เหมือนเดิมนะครับ
เชียร์น้องเมรัชนกอินทนนท์ที่สามารถเก็บชัยชนะได้ครับ
โดยมีคุณพ่อวินัชัยอินทนนท์และคุณแม่คำผันสุวรรณสารา
ให้กำลังใจกันแบบติดขอบจอเหมือนเดิมครับช่วงต้นเกมเนี่ย
น้องเมย์ลงแข่งขันเจอกับยิปปุยยินนะครับซึ่งช่วงต้นเกมก็อึดอัดเล็กน้อยนะครับ
เพราะว่าโดนทำคะแนนออกไปก่อนครับแต่สุดท้ายน้องเมย์ก็ยังตามมาได้นะครับ
แล้วก็เอาชนะไปได้ครับซึ่งที่บรรยากาศที่นั่นนะครับ
ก็มีกองเชียร์ทั้งเด็กนักเรียนและผู้ใหญ่กว่า ห้าสิบ ชีวิตคอยส่งเสียงเชียร์อย่างต่อเนื่อง
สรุปครับน้องเมย์ก็ชนะไปได้นะครับสองต่อศูนย์เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ครับ
หลังจบเกมนะครับคุณพ่อและคุณแม่น้องเมย์เปิดเผยว่า
ก่อนจะเริ่มการแข่งขันเนี่ยก็เชื่อว่าน้องเมย์นะครับจะผ่านรอบแรกได้อย่างไม่มีปัญหา
ซึ่งหลังจากสามารถเรียกความมั่นใจในสองแมชแรกที่ชนะได้เชื่อว่าน่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกสาวทำได้
สำหรับเกมในรอบสิบหกคนสุดท้ายครับ
แม่คิดว่าวันนี้เมย์น่าจะสู้ได้นะแต่แค่ว่า เซตแรก
ฝั่งเขาน่าจะมีพลังเยอะก็เลยเหมือนกับสูสีค่ะ
แต่แม่เชื่อมั่นอยู่แล้วว่าเมย์ต้องชนะคนนี้ คุณพ่อให้กำลังใจ
ก็พ่อคิดว่าเมย์ก็มีความมั่นใจนะ
เพราะเข้าสองเข้าสองแมทแล้วแล้วก็ น้องเมย์ก็ คงจะทำเข้ารอบลึก
เพราะพ่อก็ไลน์ไปบอกน้องเขาตลอดว่าให้ตั้งใจตีอะไร
เพราะคนไทยเขาก็เชียร์เมย์ทั่วประเทศไทยอย่างนี้
ให้เมย์ทำให้ดีแล้วน้องเขาตอบพ่อบอกว่าเมย์จะสู้ตายพ่ออย่างนี้
เขาก็ไลน์มาบอกพ่ออย่างนี้
สำหรับรัชนกอินทนนท์นะครับจะมีโปรแกรมในรอบ สิบหก คนสุดท้าย
พบกับอากาเนะยามากุจิมือสิบของรายการจากญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งถือว่าไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันแข่งขันในช่วงเช้าของวันที่สิบหก
สิงหาคมก็คือวันอังคารนะครับในเวลาประมาณตีห้าครับ